หนุ่มกัมพูชาเนอะมันทำงานในเมืองไทย

ด้วยความที่รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าห้องสองคัน

ขโมยมาแต่ว่าไม่เอามอเตอร์ไซค์

เอาทั้งกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือรองเท้าหมดเลยครับ

แต่มอไซค์ยังอยู่ยังอยู่ครบยังอยู่ครบยังอยู่ครบ
แต่ของในห้องหายหมดเลย
ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยนะครับเป็นภาพวงจรปิดนี่แหละครับ
ก็เป็นภาพของวัยสองคนร้ายวัยรุ่น
ก็เข็นรถจักรยานยนต์นี่แหละครับใส่รองเท้าแล้วก็หลบหนีไป
หลังจากที่เข้าไปก่อเหตุลักษัพในห้องเช่าของในธม
ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาอายุสามสิบเจ็ดปี
นี่นะครับนายธมเนี่ยเขาบอกกับตำรวจแบบนี้บอกว่าทำงานเสร็จก็กลับมาที่ห้อง
ห้องเช่าภายในซอยคอกหมูหมู่สี่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกง
แต่ว่าด้วยความที่เป็นห่วงและห่วงรถจักรยานยนต์กว่าจะหาเงินมาได้เนอะมันก็แบบแพง
อยู่หน้าห้องก็เปิดห้องนอนซะเลยคิดว่าใครมามันต้องเห็นแหละ

เออแต่ด้วยความที่เอาเหนื่อยครับหลับลึกมากไปหน่อย
หลับจนไม่รู้สึกตัวคนร้ายไม่เอารถจักรยานยนต์นะมาเห็นย่องไปในห้อง
หลับลึกเนอะลึกมากย่องไปในห้องเห็นเงินมูลค่าหนึ่งหมื่นสามพันบาทอยู่ที่กระเป๋าตังค์

อ่ามือถือสองเครื่องรองเท้าหนึ่งคู่
เขาบอกว่าเงินที่เก็บเอาไว้เนี่ยจะเอาส่งไปให้แม่ที่กัมพูชาก่อนปีใหม่
คือทำงานแบบหนักมากแต่ว่าก็ไม่ได้สามารถฝากธนาคารได้เก็บเป็นเงินสดไว้ในห้องคนร้ายก็เอาไปเลยครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ต้องมาเริ่มต้นทำงานเก็บเงินให้แม่ใหม่
นะครับหมื่นสามพันบาทนะฮะ